แต่เถอะถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่จะต้องมีคนนี้ไปปรากฏตัวอยู่ด้วย
ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องบังเอิญหรือยังไง

เอ้ยทำอะไรอะ

สื่อถามนี่คุณสันทนะมาเยี่ยมคุณทักษิณเหรอครับ

นะครับคุณชนะบอกเปล่าเปล่า พ่อผมป่วย

ผมกำลังทำเรื่องจะให้พ่อไปอยู่ชั้นสิบสี่ชั้นเดียวกับคุณทักษิณนี่แหละ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเหตุการณ์สำคัญที่ไหน

เออก็บังเอิญเอาเรื่องป่วยเรื่องอะไรมันไอ้นั่นกันไม่ได้
มันเมคกันไม่ได้น้ำแข็งนะครับ
นี่แหละครับนักข่าวนึกว่ามาเยี่ยมคุณทักษิณ
ก็เข้าไปถามบอกเปล่าคุณสันทนาบอกไม่ใช่
ไม่ใช่เมื่อวานนี้มาเยี่ยมคุณพ่อนอนรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบอาคารเดียวกัน
ที่นายทักษิณพักอยู่เนี่ยนะ
นายสันทนาบอกว่าตั้งใจจะย้ายคุณพ่อขึ้นไปชั้นสิบสี่เหมือนกัน
เพราะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแล้วห้องเพิ่งปรับปรุงใหม่
แต่หมอยังไม่ให้ย้ายเพราะยังต้องดูแลใกล้ชิด
ขณะเดียวกันนายสันทนาก็เปิดเผยบอกว่าได้ขึ้นไปสำรวจชั้นสิบสี่มาด้วย

เจ้าหน้าที่เข้าออกห้องของคุณทักษิณหรือว่าเห็นคุณทักษิณยังไงบ้างไหม
ฟังพี่เดี๋ยวจะเสียเวลาฟังคุณสันทนะเลย
วันนั้นที่ผมเห็นนะผมก็เชื่อว่า มีอาการป่วยจริง
เพราะจากเห็นหมอพยาบาลนะที่เข้าไปในผมผมเห็นแต่ด้านนอกนะ
เข้าไปในห้องก็มีการเตรียมอุปกรณ์เครื่องอะไร
ก็คือแสดงว่ามีการจะต้องรักษาในกรณีค่อนข้างจะฉุกเฉิน
แต่คุณผู้ชมครับมีอีกประเด็นหนึ่งนอกจากคุณสันทนะแล้ว

มาครับ มาประท้วงโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชธรรมที่รับตัวนายทักษิณมารักษา
โดยระบุว่าเป็นการรักษาแบบอภิษฎชนขัดกับรัฐธรรมนูล
เรียกร้องให้กรมราชธรรมที่มีความชัดเจนนะครับ
ว่าหลังจากหายแล้วจะนำตัวนายทักษิณกลับเรือนจำใช่ไหม
แล้วก็มีการล่ารายชื่อมาด้วยเพื่อคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษครับ
ซึ่งก็สอดคล้องเป็นจังหวะเวลาเดียวกันกับที่พักไทยพักดี
ยื่นหนังสือถึงกรมราชธรรมคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษ
ทักษิณชินวัฒน์โดยให้เหตุผลว่ายังไงคุณผู้ชม
พรรคไทยภักดีเขาชี้ว่านายทักษิณก่อนหน้านี้มีพฤติการหลบหนีไง
ฉะนั้นการขออภัยโทษจึงมิบังควร
แล้วเชื่อว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยรุนแรงจริงครับ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวจากไทยพักดีครับ